หลังจากที่ทางโมอามีนานะคะได้ขึ้นไปพบกับพนักงานสอบสวน
พร้อมกับแฟนหนุ่มของแตงโมนะคะก็ได้มีการพูดคุยกับผู้สื่อข่าวว่า
วันนี้ตนเองมาให้ปากคำกับตำรวจในส่วนที่ตนเองรู้เท่านั้นนะคะ
ก็มาพร้อมกับแฟนหนุ่มของแตงโมซึ่งตอนนี้บอกถึงสภาพจิตใจของ
แฟนนุ่มของแตงโมว่ายังย่ำแย่อยู่ค่ะ แล้วก็อยากให้สื่ออยากให้ทุกคนนะคะ
เห็นใจวันนี้พวกเพื่อนทุกคนค่ะพยายามทวงความยุติธรรมให้กับแตงโม
ให้ได้มากที่สุดค่ะซึ่งก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยได้ภาวนาให้ทุกอย่างปรากฏความจริงออกมา
ซึ่งความจริงที่ตนเองรู้ตอนนี้นะคะไม่ขอพูดแต่อยากให้คนที่กระทำในบนเรือวันนั้นพูดความจริงออกมาค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็ถามย้ำกับโมอามีนาอีกนะคะว่าถ้าวันนี้เจอกับกระติกอยากจะบอกอะไรโดยโมอามีนาก็ตอบด้วยน้ำเสียงโกรธว่า
ไม่ขอเจอเพราะถ้าเจอก็คงเข้าไปบวกค่ะไปฟังเสียงของโมอามีนากันค่ะ
โมพูดเลยว่าพวกโม concentrate กับการเอาความถูกต้องให้พี่อย่างเดียว ให้พี่ได้ความถูกต้องก่อนที่เหลือเดี๋ยวว่ากัน
ส่วนแสดงว่าส่วนตัวของโมตอนนี้คิดว่าสิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดมันไม่ถูกต้อง ไม่ใช่ครับ
โมไม่สนใจโมปล่อยให้เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ตอนนี้นะคะเขาจะพูดอะไรเรื่องของเขา
เขาจะบอกอะไรเรื่องของเขาเราถือว่าเรารู้ความจริงทุกอย่างหมดแล้วนะตอนนี้
เอาเลยอะค่ะอยากพูดอะไรพูดเลยรู้หมดแล้วจะเล่นอะไรเล่นเลยรู้หมดแล้ว ความ
แต่ว่าแค่รอให้ความถูกต้องมันออกมาเท่านั้นเองค่ะ
แสดงว่าตัวโมรู้ความจริงหมดแล้วทุกอย่างใช่ไหมคะ

อันนี้ไม่รู้นะคะแต่ถ้าเขาอยากจะยืนยันแบบนั้นก็ให้ยืนยันไปไม่เป็นไรค่ะ

ที่คุณโมบอกว่าคุณตังโมเนี่ยจะไม่ปัสสาวะในที่ที่แบบไม่เป็นที่เลย

ไม่ต้องพี่โมหรอกค่ะผู้หญิงที่ไหนก็เป็น
ที่เราบอกว่ารู้ว่าความจริงที่ว่าไม่ได้ตรงกับที่เขาพูดในปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่ทราบค่ะต้องให้เจ้าหน้าที่เป็นคนตัดสิน
แต่ตัวส่วนตัวโมโมโมรู้ความจริงแล้ว โมไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูดทั้งหมด ตอนนี้ตอน
ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ว่าเชื่อไม่เชื่อใครโมอยู่ที่ว่าความจริงตรงหน้าคืออะไร อืมเอาว่าเรา
เชื่อหลักฐานและความจริงที่อยู่ตรงหน้าเรามากกว่าค่ะ
ถ้าวันนี้โมอยู่โมจะอาจจะเจอเขาโมจะอยู่เจอไหมอะ ไม่เจอค่ะ
ไม่ขอเจอเลยใช่ ไหม คะโม ไม่ ไม่เจอดีกว่าเจอเจอเดี๋ยว บวกนะ หรือไม่ได้อยากจะฝากถาม เขาไหมอะเอา ไม่เจอนะ ไปทำงานดีกว่า

ตำรวจในวันนี้นะคะก็ยังไม่ได้บอกว่าจะสอบสวน